อะไรครับแบบเนี้ย อันนี้ก็คือ character ของครู
ปากต้องเชิดตาต้องมองสูง
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ
เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักที
อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
สามารถทำคะแนนให้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
เพิ่มขึ้นไปเป็นสามต่อ

จนสามารถกวาดคะแนนจากกรรมการได้สำเร็จ
ในยกนี้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
จะเอาเพลงอะไรมาแก้เกม
ต้องมาติดตามชมกันต่อในยกนี้ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้ใน ร้องได้ยกกำลังซ่า

และมีความสามารถและมีน้ำใจช่วยเหลือบ้านเกิดนะครับคุณผู้ชม

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง

จะเปิดศึกในยกที่ห้าแต่

ในตอนนี้นะฮะสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวของเรานะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่

สุภาพบุรุษสุดซ่าของเรามีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งคะแนน และเพื่อไม่

เวลาบ้างได้ไหม เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะยังไม่พบกับเด็กซ่า ผมจะคุยกับคณะกรรมการไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าคุณผู้ชมนะ
โทรศัพท์เข้ามาทางสถานีของเรา แล้วบอกว่าอยากดูเด็กร้องเพลงซะเหลือเกินอยากดูแล้วอยากดูแล้ว น้องไอรินครับทำไมถึงเลือกเพลง
ทางเดินแห่งรักครับ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องนางสาวไม่จำกัดนามสกุลค่ะ แล้วหนูชื่นชอบพี่แก้มมากเลยค่ะ

เลยเย้
แซ็คแล้วในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
สำหรับในยกนี้นะครับผมจะเป็น
ป๊อปดีว่านะครับปะทะป๊อปซุปตาครับผม
คนนี้เราเห็นวาดลวดลายไปแล้ว

เห็นแบบว่าหูตาแพลวมาก
เวลาขึ้นเวทีนะเนี่ยเห็นนิ่งอย่างนี้ใช่ไหม
เรื่องเพลงเต้นเพลงอะไรไปรอดเราเห็นแล้ว
แต่อีกหนึ่งสาวของเรานี่สิ
ไม่เคยเต้นมาก่อนนะลูกแล้วจะไหวไหม

ว่า ไม่ไหว เอาไปยังไงอะนี่
ไม่เคยเต้นเลยนะคะแล้วก็แบบว่า

มันยังไม่ค่อยได้อะค่ะหนูก็เลยอยากให้ทุกคนมาสอนเต้นค่ะ
เขามีครูสอนเต้นมาสอนให้ไอลิสด้วยนะ
หนูรู้จักครูเทียมไหมลูก ที่สอนเต้นแบบเก่งๆเลย

เทียมนี่อยู่วงการลูกทุ่งนะวงการลูกทุ่งต้องผ่านครูเทียมหมดเลยนะ
แต่วันนี้ครูเทียมไม่ได้มาแต่มีครูปลอมมาค่ะ
นี่ครูปลอม

เดี๋ยวให้ครูปลอมสอนไหมสอนสเต็ป

ยา แหม

ฉันก็ choreograph ให้เธอมาตั้งหลายเพลงแล้ว

หลักการง่ายๆนิดเดียว

แต่ก่อนสอนนะหนูขอถามนิดนึงค่ะ

อันนี้ก็คือ character ของกู
คือจริงๆแล้วครูไปไหนมาไหนแมงวันเยอะ ไม่รู้ไม่รู้ทำไมบอกตามตรงไม่รู้แมงวันมันเห็นเราเป็นยังไงไม่รู้ มาตลอดเลย
ง่ายๆ การเต้นหัวใจอยู่อย่างเดียว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ไม่ว่าจะแมวตายสามีทิ้งหรืออะไรก็ได้
หน้าตาของเราเนี่ยนะจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ

เนี่ยแมวตาย
ตายอยู่เลเวลนี้ ถ้าผัวตายเหรอครับ ใช่ ชีวิต
มันจะไม่มีใครตายแล้วฉันจะตายก่อนนะสิ
แค่นี้เอง ให้เด็กดูอีกทีสิแมวตาย
จำนะลูกจำนะหัวตาย
เดี๋ยวนะ

ก่อนเต้นหน้าต้องเฉยๆไว้ก่อน ค่ะ
แต่ถ้าเราได้เต้นปั๊บเราต้องยิ้ม
ปากต้องเชิดตาต้องมองสูง
ไป เพลงมา ดนตรี
นอนน้อยเหรอลูก ปากเนี่ยไม่ให้อย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อะฮะเห็นฟันเห็นป่ะอะแล้วมองสูง เอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ้ย อันนี้ได้
อันนี้ได้ ซีซ่ามา ดนตรี ลองต้อง ลองเอา ซีซ่าไปลูก
มันทำดีมันทำดีเอามานี่ดิ

ตีมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรปภมีคนบ้า โอเค
ขอบคุณพี่หอยครับขอบคุณมากครับนี่จำไว้เลยขอบคุณครับ วันนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับ
ไอลิสนะครับเอาละ รอบที่หนึ่งยกที่ห้าเริ่ม สาวน้อยของเรานะครับ
ไอลิสนะครับวันนี้จะมาในบทเพลงทางเดินแห่งรักของน้องแก้ม

ในใจสักคน แล้วฉันก็เดินทางต่อไป เพราะฉันไม่เจอใครอย่างนั้น
ฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ
ยินดีที่จะเฝ้ารอ ให้เติมเต็มสิ่งที่หายไป
ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง
อยู่ที่ไหนคอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไหร
อาจเป็นการเดินทางที่ไม่มีปลายทาง

เจอสักที แต่ไม่เคยลังเลที่จะคอยบางคนที่ดี
เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก
ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน
และฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา
และปฏิเสธที่จะท้อใจ
ยินดีที่จะเฝ้ารอ
คือเติมเต็มสิ่งที่หายไป
ยังพอใจที่จะตามค้นหา
ว่าคนดีๆที่ไม่รักจริง
อยู่ที่ไหนคอยที่จะเจอเขา
แม่ไม่รู้เมื่อไหร

รักต้องยังมีอยู่อย่างนี้
ใครคนนั้น คนที่ตามหาคงมี
ใครคนนั้น ยังต้องตามหา
เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก
ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน
แต่ฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา

ยินดีที่จะเฝ้ารอ
คือเติมเต็มสิ่งที่หายไป
ยังพอใจที่จะตามค้นหา
ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน
คอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไหร
ใครคนนั้น คนที่ตามหาคงมี
ใครคนนั้นยังต้องตามหา
ใครคนนั้น จนจิตตามหา
คงมี
ใครคนนั้นยังต้องตามหา ขอบคุณค่ะ

ก็นี่ครั้งแรกเลยค่ะที่ร้องเพลงเร็วค่ะ

ขอบคุณพี่หอยยันฮีมากเลยนะครับ

ก็ทำได้เต็มที่ครับแต่ผมก็ไม่ยอมนะครับ

คือต้องขอขอบคุณในการใช้เทคนิคอะไร
ที่พี่ได้สอนไปในตอนแรกได้
ทำให้เต้นออกมาดูดีมากนะฮะ
แต่จริงแล้วไอ้อะไรนะอะไรนะ
พี่อายปาก พี่เคยอาย
พี่เคยอายเหรอพี่ไม่เคยอายอยู่แล้ว

เพราะว่าการที่แก้มเอาเพลงนี้มาทำเป็นเวอร์ชั่นนี้

ไอลิสต้องมีการ บริหารจัดวางกำลัง
ตอนช่วงหลังโหยโหเริ่มเริ่ม drop เพี้ยนลงมานิดหน่อย
ตอนแรกๆอาจจะต้องบริหารว่าเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเยอะ
เพราะว่าต้องเก็บแรงไว้ตอนสุดท้าย
เพราะมีการอิมพอไว้แบบโอ้โหจัดมากเลยแค่นั้นเอง
เรื่องการเต้นไม่น่ามีปัญหาถึงจะเป็นครั้งแรก
พี่ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าได้ใช้เทคนิคของพี่ไปอะนะฮะ

พี่โตครับ ครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกอย่างที่ไอริสบอกจริงๆ

มันก็เลยร้องมันค่อนข้างจะ lay back ไปกว่าจังหวะหมดเลย

อันนี้มันจะร้องตามจังหวะมานิดนึงอะไรครับมันก็
เลยสนุกได้มากกว่านี้ถ้าเราร้อง on beat
แต่เข้าใจว่านี่คือครั้งแรกซึ่งถูกต้องแล้ว
เพราะว่านักร้องบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันถนัดร้องเพลงช้า
เพลงเร็วไม่ใช่แนวไม่ได้มันต้องได้ทุกแนว
ลองอะดีแล้วครับผมวันนี้ก็ทำได้ดีครับ

คุณครับพี่โตครับพี่ฝนจ้ะ
ในการร้องเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
แต่พอแค่หลังไปนี่คือเริ่มเหนื่อย

การแก้ปัญหาก็คือไอริชไม่ต้องเต้นทุกคำ
ช่วงที่เราอาจจะต้องยืนนิ่งเท่บ้าง

เฉพาะช่วงตอนที่มันจะเป็นดนตรีเปล่า

และยิ่งตอนหลังเนี่ยเราจะโห
อะไรมันเยอะแยะ มากมายเราจะแรงเราจะไม่พอ ใช่
เพลงมันอาจจะต้องแรงขึ้นแรงขึ้น
แต่นี่กลายเป็นแรงข้างบนแต่แผ่วข้างล่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ถือว่าทำได้ดีเนาะครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
แต่ถ้าบริหารจัดการเป็นมันจะยิ่งดีกว่านี้อีกนะคะ
วันนี้ทำได้ดีค่ะ ขอบคุณครับทั้งสามท่านนะฮะ
พี่อลิสร้องเพลงทางเดินแห่งรักได้น่ารักมากเลยครับ
ผมยังต้องแอบเต้นตามเลยนะครับ
แต่ว่าพี่ซีซ่าก็ยังเป็นพริกขี้หนู

แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู
ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เขาร้องได้พี่เบิร์ดได้เป็นสอนเพชรเลยนะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงทางเดินแห่งรักนะครับ

โอ้โหร้องได้แบบน่ารักสมกับวัยน้องมากเลยนะครับผม
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องซีซ่านะครับ
ที่มากับเพลงพริกขี้หนูนะครับ
จะร้องได้สนุกแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
ซีซ่าหนุ่มน้อยเห็นอีกทีมนึงเขาไปแล้วนะ

ก็ทำดีครับแต่ผมจะสู้ให้แบบได้แชมป์ไปให้เพื่อนครับ
ได้แชมป์เลยเหรอ เอาคะแนนให้เพื่อนใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ เป็นแชมป์นะครับ

เพราะเข้ามาในเพลงเผ็ด

พี่เบิร์ตนะครับเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม

เผ็ดจริง ๆ เลยนะ ตัวแค่นี้ฮะ

อยากว่าพริกขี้หนูปานนั้นเชีย
กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็
กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่
อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู
อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง ด้วยพริกขี้หนู ดูยิ่งร้าย
ฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษา
เคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เผ็ดจริง ๆ เลยนะตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชีย
ตัวนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน
แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน
กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู
ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย
ฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิม
เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ
อยากทดลองของเด็ดสักที
อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
อยากทดลองของเด็ดสักที
อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด

ลิ ลิซ่าครับ เผ็ดจริงๆเชียว
เหมือนตอนนั้นหน่อยได้ไหม แล้วเรา ได้

คุณหอมไม่หอมเปล่านะ เนื้อคุณติดมาที่เนี่ย ทำไมคะ มันยุ่ยขนาดนั้นเลยเหรอ?
น้ำมันเคี้ยวมาก น่ารักจริง ๆ แล้วเวลาน่ารักเนอะ น่ารักมาก ยังไง
เราอะยังไงฮะ แหมอาศัยตอนการแสดงนะ ครับ
เอ้ยเดินเนียดไปทางโน้นเลยนะ
ก็คนมันอยากเอาคะแนนไปให้เพื่อนนะครับก็ต้องทำเต็มที่อะครับ

ไอริสเป็นไงบ้างลูก
ก็น้องเก่งมากๆเลยค่ะอายุแค่นี้หนูก็ยอมค่ะ เพราะว่าเก่ง
เอายอมไม่ได้นะลูก ไม่ได้เราเป็นสาวเป็นนางลูกไม่ได้

น่ารักมากมีเสน่ห์มากแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาไอ้ยักษ์คิ้วอะก็ยังมีอยู่นะ
พี่ฝนพอใจมากเลยมีเล็กน้อยที่เสียงมันยังไม่แตะโน้ตบางคำเท่านั้นเองลูก
แต่ซีซ่าก็กลับมาได้ทุกที
มันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู เพราะฉะนั้นซีซ่าจะต้องฟังให้เยอะๆให้หูเราแม่นๆนอกนั้นอารมณ์เพลงทุกอย่างได้หมดจะไปติอะไรเขาล่ะ
น่ารักอะชอบครับ
ขอบคุณพี่ฝนครับมาพี่โตครับ
พอรอบนี้ซีซ่าจะบอกว่าทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วมาก ๆ เลย
พอเราเล่นอยู่ในแนวเพลงที่เราถนัดเนี่ยมันตัวเราก็สามารถเฉิดฉายได้เต็มที่
ชื่นชมการจัดเสียงร้องมาก มันพุ่งมาก คือเวลาเราร้องเพลงเร็วมันจะไม่เหมือนเพลงช้า
พอเราร้องเพลงช้าเราจะปั้นให้มันกลมๆหน่อย พอเราร้องเพลงเร็วเนี่ยมันเราต้องเราต้องเอามาข้างหน้าให้มันพุ่งๆให้มันคมๆอะไรเงี้ย
ซึ่งมันคมทั้งเพลงเลยเมื่อกี้เรื่องแตะโน้ตไม่แตะโน้ตนิดๆหน่อยไม่ไม่ซีเรียสเลยเพราะมันเป็นเพลงสนุกสนาน
สิ่งที่ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือจัดระเบียบร่างกายได้ดีมาก เต้นน้อยแต่มันกลายเป็นรู้สึกว่าเยอะ
นี่มันเป็นธรรมชาติจริงๆ พี่ว่าซีซ่าเจอแหละว่าแบบแนวเพลง character ตัวตนของซีซ่าเป็นยังไงอะเจ๋งมากครับ เก่งมากครับ
ซีซ่าท่าเต้นเราเนี่ยบอกเลยว่ามันได้ใจมันกวนมาก เวลาออกไปไหนนะ เอาตังค์ไปอย่างเดียวไปหาข้างหน้าลูก
คือเพลงเพลงนี้พริกขี้หนูของพี่ เบิร์ดเนี่ย ไม่ได้เป็นเพลงที่ร้องยาก แต่มันต้องสนุกอะแล้วก็เขาร้องได้พี่เบิร์ดได้เป็นสอนเพชรเลยนะ ครับ ครับ ครับ
แม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู ขอตามไปดู
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
มันทำให้มันทั้งน่าสนใจแล้วบวกกับอากับกิริยาของเขาที่ไปรอบเลยรับรองรักษาชีวิตไว้ดีๆนะลูกนะ
อะดีมากครับ ขอบคุณนะครับ
ซีซ่าร้องเพลงพริกขี้หนูได้เผ็ดถึงใจมากเลยค่ะ สมแล้วที่เป็นพริกขี้หนูประจำทีมเลยค่ะ

น้องซีซ่ามาในเพลงที่ทำให้คนดูสนุกกันทั่วหน้าแบบนี้
กรรมการจะเลือกเทใจให้ใครในยกนี้
ต้องมาลุ้นกันช่วงหน้านะครับ

ทุกคนลุกขึ้นเต้นกันหมดเลยครับ

ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา
และปฏิเสธที่จะท้อใจ

ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
ลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้คะแนน
แต่ก่อนที่คณะกรรมการจะลงคะแนนกัน

เหนื่อยกันทุกคนครับทุกคนแบบลุกขึ้นเต้นกันหมดเลยครับ
มันสนุกไงครับแล้วก็ไอฤทธิ์เขาก็โตขึ้นมาหน่อย
เขาจะแบบถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเขาแบบเข้าใจอารมณ์เพลง
ส่วนซีซ่าก็เป็นคนที่สนุกสนาน แล้วก็มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ
ร้องเพลงแบบแนวป๊อปยังออกเป็นมีลูกคอแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเชียบ
เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าในรอบที่หนึ่งยกที่ห้า
ทีมที่ชนะคือทีม

น่าจะรู้นะว่าเป็นทีมที่ต้อง
คะแนนสะสมจากคณะกรรมการมากที่สุด
แต่ก็ว่าไม่ได้สุภาพสตรีก็ต้องการคะแนนไปครอบครองเอาไว้
เพื่อที่จะหนีไปให้ได้ที่สุดนะครับ
รอบที่หนึ่งยกที่ห้าทีมที่ชนะคือทีม
สุภาพบุรุษสุดซ่าเป็นฝ่ายชนะ

คะแนนของสุภาพบุรุษสุดซ่าขึ้นมาเป็นสองคะแนน
ขณะเดียวกันครับสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวของเรา
ยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน

ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ทำคะแนนให้ทีมได้สองคะแนนนะครับ

หนูก็จะฝึกไปเรื่อยค่ะเพลงเร็วค่ะ

เรากล้ามาแสดงความสามารถของเรา

แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเป็นผู้ตัดสินเองว่า
ตรงนี้นิดนะลูกตรงนั้นเติมหน่อย
เดี๋ยวมันพัฒนากันขึ้นไปได้เองนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยทั้งสองทีมนะครับคุณผู้ชมครับแต่ศึกยังไม่จบแค่นี้ครับ
ในยกที่หกครับกำลังจะเกิดขึ้นในครั้งหน้าเด็กซ่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้คะแนนจากคณะกรรมการไปร่วมกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า ในที่สุดน้องซีซ่าก็ใช้

ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าได้ตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อสามการแข่งขันกำลังเข้มข้นมาติดตามการทำความดีของเด็กๆกันต่อได้ในร้องได้ยกกำลังซ่ายกที่หกนะครับ และในตอนนี้นะครับทีมสุภาพบุรุษสุดซ่านะครับก็ตีตื้นขึ้นมาอีกหนึ่งคะแนนนะครับและขาดอีกแค่

เสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ร้องนี่อ้อนแบบอ้อนแล้วอ้อนอีก
ถ้าเกิดผู้ชายเขาดูแล้วไม่หลงหนูนี่ก็แย่แล้วนะ